เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอเรื่องราวที่มีอาสากรมการปกครองในจังหวัดอำนาจเจริญไปยิงวัยรุ่นในหมู่บ้านหนองไห่
แล้วเขาก็ร้องขอความเป็นธรรมว่ามายิงเขาทำไมเขาขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
อ้างว่าจะตรวจค้นยาเสพติดแล้วก็เนี่ยมายิงเขานะครับ
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
เพราะว่าเขามากันสามคนชุดอาสา ก็ได้ให้การถึงสาเหตุการยิง
บอกว่าต้องการตรวจค้นยาเสพติดแต่ผู้เสียหายพยายามหลบหนี
ผู้เสียหายก็คือคนนี้เขาบอกว่าเขาถูกยิงมาสองนัด
นัดหนึ่งไม่โดนอีกนัดหนึ่งเนี่ยเข้าที่มือของเขานะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปยังหมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับหมู่บ้านหนองไฮ
อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจริง
นายอภิเชษ ไทยกุลผู้เสียหาย ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไม่มีการตั้งด่านอะไรเลย
ไม่มีการแสดงตัวขอตรวจค้นยาเสพติดอะไรเลย
คือส่วนตัวของเขาเนี่ยเขายอมรับว่ามีประวัติ
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่เขาก็ได้รับโทษไปแล้ว
พ้นโทษมาไม่นานนี้และไม่เคยหันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรอีกเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เขากลัวมาก
เกรงว่าจะถูกย้อนกลับมาทำร้ายอีก
เพราะว่าชายที่ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่อาสากรมการปกครอง
แล้วก็ยังมีการส่งคนมาเจรจาด้วยนะ
บอกว่าให้ยอมความไม่เอาเรื่องเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้
แต่เขากับครอบครัวไม่เอาต้องการให้มีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
หลบหนีอะอันนี้จริงไหม อันอันนี้ไม่จริงครับ ถ้าถ้าเขาเป็นตำรวจจริง ๆ ตอนยิงผมเสร็จอยู่ตรงหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านทำไมเขาไม่แสดงตัวว่า
จ้าหน้าที่เป็นไรอย่างนี้ครับทำไมเขาต้องขี่หนีครับ เนี่ยครับผมก็สงสัยตรงนี้ครับ และ
เขายังไม่กล้ายิงใส่เลยครับ

เขาก็ คงจะ มีอะไรที่เยอะกว่านั้นนะ
อันนี้จริงไหม จริงครับ เป็น

ลงมาผมก็ไม่ได้แตะต้องอะไรครับ เราโดนเรื่อง ก็ยาบ้าครับ กี่ปี สองสองปีสามครับ ตอนนั้นโดนข้อหาเสพหรือขาย

เอาเรื่องเอาเรื่องเขาให้ถึงที่สุดนะครับ

ครับผมก็กลัวกลัวอยู่ครับระแวงระแวงครับออกไปไหนมาไหนผมก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ครับ
แต่ก่อนผมไปผมก็ขับรถไปเลยครับมาเจอแบบนี้ผมก็ไม่กล้าไปไหนเลยครับ
ส่วนฝั่งอศที่ก่อเหตุแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
ทางในอำเภออำเภอเสนางคณิคมบอกว่าอาสาที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อนายวิทยากรศรีสุรัตน์
เป็นอาสาในพื้นที่มาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว
ก่อนที่จะมาเป็นอาสาเคยเป็นทหารเกณฑ์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ
วันเกิดเหตุนี่ก็ไปกับเพื่อนอีกสองคนเป็นสามคนขับรถกระบะไป
นายวิทยากรอ้างว่าไปปฏิบัติหน้าที่สืบหาคนร้ายที่หนีหมายจับคดีฆ่าคนตาย
แล้วหนีไปบวชเป็นพระในหมู่บ้านหนองไห่แต่ไม่เจอ
ขณะขับรถกลับ นายวิทยากรนะฮะเห็นนายอภิเชษ ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ด้วยท่าทางมีพิรุษ
แล้วก็จำได้ว่าคนคนนี้เคยถูกจับเรื่องคดีการพนัน
ก็เลยขับรถติดตามแล้วก็ปาดหน้าก่อนแสดงตัวขอตรวจค้น
แต่นายอภิเชษกลับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี

นายวิทยากรก็เลยยิงปืนขู่ให้หยุด
โดยบอกว่าไม่ได้เล็งไปที่นายอภิเชษ
แต่กลับทำให้นายอภิเชษบาดเจ็บที่ฝ่ามือ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าแผลที่เกิดนั้นเป็นแผลจากการถูกกระสุนโดยตรง
หรือกระสุนปืนไปโดนสะเก็ดหิน
แล้วกระเซ็ดหินสะเก็ดหินก็กระเด็นมาถูกมือของนายอภิเชษ
หรือว่ากระสุนปืนโดนสะเก็ดหิน
แล้วก็กระทบสะเก็ดหินแล้วเฉียวมาถูกฝ่ามือนายอภิเชษ

ทางในอำเภอเสนางคณิคมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าการกระทำแบบนี้มันอาจทำให้เกิดอันตรายกับชาวบ้านได้
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นแหล่งชุมชน
ก็คือเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยงานเจ้าพนักงาน
คือได้รับอนุญาตให้พกปืนได้ก็จริงแต่ไม่ใช่ไปยิงใส่คนอื่น
แล้วต้องไปดูด้วยว่าสถานการณ์ขณะเกิดเหตุนั้นเป็นเรื่องที่สมควรหรือไม่ที่ยิงปืนออกไปแบบนั้น
ตอนนี้กำลังตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ผมผมยิงผมจะยิงปืนอย่างนี้นะแต่ข้อจริงคือการยิงของเขาเนี่ยเขายิงจริง
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงตามหลังเขายิงเบี่ยงเขาว่านะ
แล้ว ลักษณะผมตรวจสอบไอ้ สอบถามทาง เจ้าของคดีเขาก็บอกว่ามันมีรอย รอยรอยลักษณะเหมือนรอยกระสุน
แต่เป็นลักษณะรอยลูกกระสุนที่มันไม่ทะลุ
ผมก็เลยมองดูว่าระยะห่างจากการยิงนี่ถ้าถ้าตั้งใจยิงอะ
อย่างนี้ผมว่าฝ่ามือคงทะลุ

เพราะว่าดูในลักษณะ สันมือที่โดนอะ
มันเหมือนกับแสบกระสุนปืนปืนลูกลูกปลายสองจุดมันไม่ได้ทะลุ
เขาถึงจะเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมายก็จริง
แต่การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะต้องมีฝ่ายปกครอง
คือประหลัดอำเภอมีตำรวจรวมอยู่ด้วย
แต่ซึ่งความผิดตรงนั้นมันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า
ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดีนะคะ
พนักงานสอบสวนสพพลทองบอกว่า
เบื้องต้นได้เรียกตัวนายวิทยากรศรีสุรัตน์
นายสายันเลิศฤทธิ์นายเอราวันบทศรี
รับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นค่ะ

นายวิทยากรอ้างว่าปืนลั่นไม่มีเจตนา